วันนี้สายตาแทบทุกคู่ก็จับจ้องไปที่วัดพระธรรมกายอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ได้นำกำลังกว่า ห้ากองร้อย
เข้าไปเจรจากับวัดพระธรรมกาย
เพื่อจะขอลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ไปกิดขวางทางสาธารณะนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถย้ายได้เพียงบางส่วนเท่านั้น
เนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดการปะทะกับศิษยานุสิต

เราจะย้อนกลับไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้อีกครั้งครับ
ตำรวจปราบจราจนและตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำนวนห้ากองร้อย
จากตำรวจภูทรห้าจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง
ถูกเรียกระดมกำลังมารวมกันที่สถานีตำรวจภูทรคองหลวง

เพื่อสนทิกำลังร่วมกับทหาร
ตรึงกำลังรอบวัดพระธรรมกาย

หรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่กีดขวางทางสาธารณะ

เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังไปตามจุดต่าง

เนื่องจากเป็นประตูที่จะผ่านเข้าไปยังพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ที่คาดว่าเป็นที่พักรักษาอาการอาภาษณ์
ของพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ตำรวจเริ่มปฏิบัติการโดยการนำหนังสือขอความร่วมมือ
เข้าเจรจากับทางทนายความของวัดพระธรรมกาย

และเต็นต์ที่ถูกสร้างกีดขวางบนถนนเรียบคลองแอน
ซึ่งเป็นทางสาธารณะออกจากพื้นที่
ขอความร่วมมือนะครับเจ้าของรถจักรยานยนต์แนวคันดินด้านในนะครับ ตั้งแต่ปากประตู

เสียงรถกระจายเสียงประกาศเตือนวัดพระธรรมกายอีกครั้ง
จนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง
ก็ยังไม่พบว่าทางวัดจะมีท่าทีในการลื้อถอนแต่อย่างใด
ทำให้เจ้าหน้าที่ตัดสินใจนำกำลังชุดปราบจราจนกว่า สามร้อย นาย
เข้าชิดประตูและทำการปลดแสลนโดยใช้รถยก
พร้อมใช้กันไกลตัดสายที่มัดอยู่

แต่ก็ไม่สามารถทำการลื้อถอนออกได้ทั้งหมด
เนื่องจากได้มีพระสงฆ์และศิษยานุสิตบางส่วน
นั่งสวดมนต์ธรรมจักรกับปาวัตนสูตรอย่างสุดเสียง
อยู่เบื้องหลังแสลนสีเขียวที่ถูกนำมาขึงเพิ่มเติม
และมีศิษยานุสิตอีกส่วนหนึ่งคอยสังเกตการณ์อยู่โดยรอบ
ซึ่งจุดนี้เองทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดต้องถอนกำลังกลับทันที
เพราะไม่อยากให้เกิดการเผชิญหน้า
ขณะเดียวกันที่บริเวณประตูถัดจากประตูห้าเลียบถนนคลองแอน
เจ้าหน้าที่อีกชุดได้นำรถแบ็คโฮเข้ารื้อถอนแท่งปูนที่ทางวัดนำมาวางกั้นไว้
รวมถึงนำดินมาถมเพื่อขอคืนพื้นที่สาธารณะ
ทางวัดได้มีการขึงแสลนปิดแนวเต็นต์และสร้างสะพานข้ามคลอง
ซึ่งผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติชนรับประทานหลวง

เนื่องจากมีศิษยานุสิตมาสวดมนต์ปิดทางเอาไว้
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตัดสินใจถอนกำลังเช่นกัน
ปฏิบัติการเข้ากดดันทางกฎหมายตามยุทธการริดใบตัดกิ่งในครั้งนี้

ในการทดสอบกำลังระหว่างทางวัดและตำรวจ
หลังจากที่ทางกสทชได้มีมติยกเลิกใบอนุญาต
ซึ่งถือเป็นการตัดช่องทางการสื่อสารที่สำคัญของวัดพระธรรมกาย
โดยตำรวจและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมีภารกิจเดียวกัน
คือการเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายโดยรอบวัดพระธรรมกายเท่านั้น
ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะใช้กำลังในการเข้าปะทะหรือเข้าค้นแต่อย่างใด
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน